ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่หลายหน่วยงานก็ต้องมีมาตรการอย่างรัดกลุ่มนะคะ
อย่างที่อุดรธานีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเองก็มีมาตรการเข้ม
บอกว่าปิดร้านสะดวกซื้อช่วงสี่ทุ่มถึงตีห้าเลย
แล้วปรากฏว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะร้านรวงนี้ปิดผู้คนก็เข้าบ้านนอนพักผ่อนกัน
ปรากฏว่าดีค่ะคุณผู้ชมทำให้ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ
ถึงแม้ว่าจะดูแล้วเงียบเหงา
คล้ายว่าท่านบอกว่าเป็นเมืองร้างหน่อยนะ
แต่ว่าเอาล่ะทุกคนต้องผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปให้ได้
ธรรมดาค่ำคืนเขาจะมีแบบเซเว่นนะเป็นเพื่อนเพื่อนรู้ใจ
ชั่วโมงใช่ไหมคะตอนนี้ขอความร่วมมือเถอะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจพื้นที่เห็นไหมคะปิดไฟหมดเลย
เนี่ยค่ะเราได้เห็นบรรยากาศที่ไม่เคยเห็นนะ
ช่วงสี่ทุ่มพื้นที่ต่างในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

หลังจากที่นายนิรัตน์พงศิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี

มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่
โดยให้ร้านสะดวกซื้อปิดจำหน่ายตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าของวันถัดไป
จนทำให้บรรยากาศเนี่ยโอ้โหเงียบเหงาเลยนะคะ

คำสั่งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการแก้ปัญหา
และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ
และในขณะนี้เราต้องทำให้มันร้าง
แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน

ทำให้ตัวเองและลูกหลานอยู่บ้านให้มากที่สุด
กินข้าวเย็นเสร็จซื้อใช้คำว่าอาหารเย็นดีกว่า
แล้วไม่ต้องออกไปไหน
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ออกคำสั่ง
ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี
ปิดการให้บริการยื่นคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า
ณที่ทำการสำนักงานทุกกรณีด้วยนะคะ

ก็สามารถยื่นลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้

ช่วงนี้น่าจะเข้าไปลงทะเบียนกันได้ง่ายหน่อยแล้วนะ

เพราะว่าคนเริ่มเข้าไปลงทะเบียนกันเยอะแล้วเหมือนกัน นะคะ

ท่านยังให้ศูนย์บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
หรือระบบสื่อสารของเอกชนสามบริษัท

ถือเป็นร้านค้าในแผนกสินค้าเบตเตอร์เล็ต

คือเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีคำสั่งออกมาอีกคำสั่งหนึ่ง
กระทรวงมหาทัยก็มีคำสั่งมาเกี่ยวกับเรื่องของร้าน

ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้เปิดได้
นะฮะเพราะว่าหลายคนโทรศัพท์อาจจะพังหรือว่าจำเป็น